คัพธาตุหรือเรือนธาตุของเจดีย์ทรงระฆังคือส่วนที่เป็นองค์ระฆังขององค์พระเจดีย์
คัพธาตุหรือเรือนธาตุของพระปรางคือส่วนของตัวอาคารที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพิ่มมุม
มีซุ้มจรนำที่ตั้งพระพุทธรูปหรือพระปั้นนูนติดผนังประกอบไว้ทั้งสี่ด้าน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน